อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับ กรณีของพ่อค้าส่งพริกที่ยิงคู่กรณีตายบนโรงพักแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็ถูกจับกุมได้คุณผู้ชมครับ กรณีของนายพีพีรศิลป์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ชักปืนออกมายิงเลยฮะเพราะว่าคู่กรณีเนี่ยคือพูดจาขอโทษแบบไม่จริงใจอะก็เลยฟิลขาดฮะ บันดาลโท
สะชักปืนยิง ยิงโดยปืน เก้า มม ใส่ร่างของนายม่อนคมสันอายุ สามสิบสอง เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ ตายคาโรงพัก สนหลักสองครับ
ทั้งๆที่เรียกมาเพื่อเจรจาชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายและอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
วันนี้ความคืบหน้าทางคดีที่สนหลักสองครับ
ตำรวจนำตัวในพีมือยิงไปฝากขังสารอาญาธนบุรี
ระหว่างที่คุมตัวในพีลงจากห้องคุมขังให้คุณมิ้นคุณผู้ชมดูหน้าจอนี้ให้ดีนะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราพยายามถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราตามประกบเลยปรากฏว่าในพีเอาเสื้อคลุมหัวไม่พูดฮะ
ก้มหน้าตลอดเวลาแล้วเดินขึ้นรถอย่างรวดเร็วครับ
ที่เราทำนี่คือเพราะความโกรธแค้น
ที่เราถูกกระทำก่อนหรือยังไงไหมคะ
มีอะไรพูดได้นะคะ อยากขอความยุติธรรมอะไรไหมคะ
เรื่องเงินเก้าล้านจริงไหมคะอันนี้ พี่อยากจะพูดอะไรไหมครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรอง
ความผิดตามพรบออาวุธปืนและค้านประกันตัวนะ

นี่คือเรื่องทางคดีของนายพีมือยิง
บรรยากาศที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชครับ
ครอบครัวของผู้ตายก็คือครอบครัวในม่อนไปรอรับศพ
ก็ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลาครับ
โดยเฉพาะแม่ แม่ของในม่อนนี่แค้นใจมาก
คือสาบแช่งเลยนะขอให้ในพีตายตกไปตามกันครับ
กะนี่เลยมันตั้งใจฆ่าเลย เนี่ย มันตั้งใจให้เราแม่ตายเลยแม่ขอสาบแช่งมันให้มันตกตายตามกันไป
ประหารชีวิตมัน
นี่ครับแม่ของในม่อนสาบแช่งแบบนี้เลย
ส่วนเมียของในม่อนครับบอกว่าไม่คิดเลยนะ

กลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเธอยอมรับ

แต่ไม่ได้มีการรุมทำร้ายตามที่ในพีเขาอ้าง
มีพยานเห็นว่าในพีมีปืนด้วย
ม่อนไม่ได้มีการใช้สนับมือเพราะว่าในพีอ้างก่อน
อันนี้ว่าถูกทำร้ายร่างกายใช้สนับมือต่อยเขา
ตรงหน้าเขาเนี่ยหน้าตาบวมปูดเนี่ยนะฮะ
ในเหตุการณ์เมื่อวันนั้นตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะฮะ
เขายืนยันว่าฝั่งในม่อนไม่ได้มีการใช้สนับมือ
เพราะถ้าใช้จริงเดี๋ยวลองดูแผล
นี่ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมแผลบนหน้าในพีคงไม่ใช่แค่ฟกช้ำแบบนี้
มันน่าจะหนักกว่านี้ถ้าหากว่าใช้สนับมือ

เมื่อวานนี้จริงแล้วเป็นการนัดคุยกันและมาเจอกันครั้งแรก
ฝั่งในพีคนเจ็บเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยาคนนี้เรียกเงิน เก้า ล้านบาท
ฝั่งในม่อนเองก็บอกตรงๆว่าไม่มีตังค์ขนาดนั้นโอ้โหเรียกแบบนี้มันเกินไป
เมียในพีก็บอกว่า ไม่คิดจะขอโทษกันบ้างเหรอ
ม่อนก็เลยหันไปขอโทษ โดยที่ใช้น้ำเสียงไม่ได้รุนแรง
อันนี้คือเมียในม่อนบอกนะฮะว่าขอโทษโดยที่ใช้น้ำเสียงไม่รุนแรง
แต่อาจทำให้พีไม่พอใจก็เลยออกไปเอาปืนมาแล้วก็มายิงจนหมดแม็กซ์
ต่อหน้าเธอและลูกอายุหนึ่งขวบ เมียนายม่อนบอกว่าเชื่อว่าพีเนี่ยจงใจ
เพราะพกปืนมาด้วยลักษณะการจอดรถก็จอดหน้าประตูโรงพักพอดี
เหมือนพร้อมจะสตาร์ทรถหนีได้ทันที และมีคนสังเกตเห็นนะครับ
เขาจะใส่เวลาซ้อมยิงปืนกันหรือเปล่าแล้วใส่แบบนี้เหมือนกับจะรู้ล่วงหน้า
เตรียมกันมาหรือเปล่าอันนี้คือเมียนายม่อนก็สงสัย
นะฮะ หลังจากนี้ก็คิดว่าอาจจะมีการดำเนินคดีกับตำรวจที่ปฏิ
บัติหน้าที่ช่วงเวลาเกิดเหตุด้วยเพราะมองว่า
ทำไมคุณหละหลวมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้

ฮะ หลังจากที่เกิดเหตุฮะทุกคนก็ตกใจเสียงปืนดังขึ้น
แล้วนี่ฮะ ดูครับวิ่งกันมาตรงจุดนี้
พีรสินลูกศรสีแดงชี้ผู้ก่อเหตุเปิดประตูรถ
ซึ่งจอดไว้บริเวณแถวประตูโรงพักตามที่เมียนายม่อนเขาบอกนะฮะ ค่ะ
คือในมุมของเมียในม่อนเมียผู้ตายบอกว่า
ถ้าตำรวจมีการระงับยับยั้งเหตุได้ดีกว่านี้
ผัวเธอไม่ต้องมาตายแบบนี้หรือเปล่า ถ้าถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาหรือแฟนหนูไปยั่วยุโมโหหรืออะไรแบบนี้

ตอนเขายิงอะ คือเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะลูกหนูอยู่ ลูกหนูอยู่ในเหตุการณ์ ลูกหนูเห็นทุกอย่างที่พ่อเขาโดนยิงแล้วเขาก็ล้มลงไป ตำรวจกี่คนทำไมไม่
เลย อยากอยากฝากบอกอะไรคนก่อเหตุไหมคะ เปลี่ยนเป็นมึงได้ไหมเปลี่ยนเป็นมึงได้ไหมที่ตายอะ
แม่ของผู้ตายยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดีนะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
แม่ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเชื่อว่า

ลูกแม่ก็ไม่ทำแบบนั้นหรอก
แล้วเมื่อคืนก่อนลูกชายมาหาน้ามาขอส่วนบุญ
เพราะลูกชายบนเอาไว้ว่าจะบวชปีหน้า
อันนี้คุณแม่เล่านะฮะลองฟังครับ
เขายังไม่เคยโทรมาขอโทษ
ไม่เคยส่งพวงหลีดไม่เคยส่งอะไรทั้งนั้น
รู้คุณค่าน้องเรา
ครอบครัวคุณไม่เคยส่งอะไรมาแสดงความเสียใจกับเราเลย
คุณตายตามน้องเราไป
อยากให้ครอบครัวคุณสูญเสียเหมือนครอบครัวเรา
คุณได้รู้สึกว่าเราเสียใจแค่ไหน
เขาบอกว่าอย่างนี้ต้องให้ทางนี้ชดใช้ลูกเขาก่อน
ก็ถึงจะจ่ายค่าสินใหม่ทดแทน
เขาพูดแบบนี้กังวลค่ะ

แล้วทำนิสัยชั่วแบบนี้กับคนอื่นอีก

ในเมื่อน้องดิฉันตายกลางสอนอนะคะ

ก็ร้องไห้ให้สัมภาษณ์นี่รูปในม่อนนะฮะ
รูปนี้ จากที่นิติเวชเนี่ย
ก็รับทั้งร่างแล้วก็พารูป
เคลื่อนไปที่วัดบางเป้งชนบุรีครับ
นี่ฮะตัดภาพไปที่วัดบางเป้งชนบุรี

แม่ยังเสียใจคือกอดภาพของลูกเอาไว้
ตลอดเวลาแล้วแม่ก็ร้องห่มร้องไห้นะฮะ

วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
นี่คือบรรยากาศที่วัดบางเป้งที่ชนบุรีนะครับ
ร่างของผู้ตายจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นี่
ในขณะที่รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
บอกว่าเมื่อคืนนี้ในพีสารภาพแล้วว่าเขายิงจริงมาจากความเครียด
หลังจากถูกผู้ตายใช้สนับมือต่อยเข้าที่หน้า
จนเจ็บสาหัสเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
แล้วเมื่อวานนี้ทั้งสองมาไกล่เกลี่ยกันแต่ไม่ลงตัว
ในม่อนขอโทษด้วยน้ำเสียงที่ไม่เต็มใจ
ผู้ก่อเหตุก็เลยลุกออกไปหยิบปืนกลับมาแล้วยิงในม่อนจนตายครับ
ส่วนที่สังคมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมตำรวจสนหลัก๒
ปล่อยให้มีการพกปืนมาที่โรงพักได้ไม่ได้ตรวจก่อน
เหรอ อืม เบื้องต้นครับทางด้านของรองผู้บังคับการ
ตำรวจนครบาลเก้าท่านชี้แจงบอกว่า เมื่อวานนี้สองฝ่าย
ไม่ได้มีท่าทีจะมาก่อเหตุร้าย จึงไม่ได้มีการตรวจร่างกายอย่างเข้มงวด
บวกกับว่าต่างฝ่ายก็มีทนายมา ค่ะ
คือก็มีคนทางกฎหมายมาเพื่อจะมาคุยมาเคลียร์มาเจรจากัน
อืมก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่หลังจากนี้ครับจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
จะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยป้องกันการพกปืนเข้าที่ราชการ

คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมเราได้หลักฐานเด็ด

คนก่อเหตุคือในพีขับรถเข้ามาในปั๊มน้ำมันหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว

แล้วจะเห็นเมียของในพีวิ่งลงจากรถหนีไป
ก่อนที่ในพีเนี่ยจะสะพายเป้สีดำลงจากรถแล้วขึ้นแท็กซี่สีเหลืองหนีออกไป
คือเมียไปทางหนึ่งนายพีไปอีกทางหนึ่งนี่เมียนายพีฮะ

นี่ฮะไปทางนี้ส่วนในพีเนี่ย ลงจากรถแล้วดูนะฮะ
แล้วไปขึ้นแท็กซี่สีเหลือง ก่อนที่จะถูกตำรวจจับกุมตัวได้ล็อกรถซะด้วย
นี่คือภาพหลักฐานเด็ดที่เราได้มานะครับ นี่ฮะสะพายเป้ไปแบบนี้เลย
ก็ไม่ได้มีท่าทีลุกลี้ลุกลนแต่อย่างใดนะครับ ก็เดินมาเพื่อรอรถแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไป
สุดท้ายไม่รอดก็ถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกค้านประกันตัวถูกแจ้งข้อหานักด้วยนะฮะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ